วันนี้เป็นตัวเลขเปรียบเสมือนยาสามัญประจำบ้าน
คือเหมือนบ้านเราต้องมียาประจำอะไรสักยาหนึ่งเป็นหลักอยู่

เพราะวันนี้ผมรู้สึกไม่สบาย

วันนี้เป็นเรื่องของยาสามัญประจำบ้าน

ผมพูดไม่ผิดใช่ไหมครับเรื่องของยาสามัญประจำบ้าน
วันนี้อาจารย์มาเป็นคุณหมอเหรอครับ
เป็นคุณหมอปอค่ะ ไม่ผิดค่ะ
เนื่องจากว่าวันนี้เราจะพูดกันถึงตัวเลขห้า ครับ

ในเรื่องของควรจะมีติดไว้ในเบอร์โทรศัพท์

ก็เหมือนยาสามัญประจำบ้านที่อยู่ที่บ้านคุณ
เลขห้าก็เหมือนยาที่อยู่ในหมายเลขโทรศัพท์ของคุณ
ใช่ค่ะเนื่องจากเป็นยาที่ไม่มีพิษมีภัย
มีแล้วยังมีประโยชน์มีแล้วอุ่นใจนะคะ
แต่นิดนึง ห้ามใช้เกินขนาด ครับ

ต้องเท้าความก่อนว่าเป็นตัวแทนของดาวพฤหัสบดี
ซึ่งดาวดวงนี้เป็นเทพแห่งสติปัญญา
ความรอบครอบความมีสมาธิ
และมีการปล่อยวางในตัวเองด้วย
ถ้าอยู่ท้ายเบอร์ มีเลข ห้า ช่วยอะไรเราได้บ้าง ครับครับ
ข้อหนึ่งนะคะ ช่วยในเรื่องของเงินในกระเป๋า

เพราะจะรู้จักคิดใช้ดีไม่ใช้ดี
มีสติในการใช้เงิน ใช่ค่ะ ข้อสองค่ะจะกลายเป็นคนมีคุณธรรม

ส่วนข้อสามนะคะจะเป็นในลักษณะของคนที่อาจจะมีแววเจ้าชู้
หรือมีใจชอบผูกพันกับผู้หญิงเหรอ
ผู้หญิงสวยผู้ชายหล่อ ยังไงหรือว่าเรียกว่ามีเสน่ห์
ใช่ เพราะเนื่องจากว่าบางคน เนี่ยในเบอร์โทรศัพท์จำเป็น อะไรประมาณ นั้นหรือเปล่า ครับ
ต้องใช้เลขเมตตามหานิยม เพราะเราต้องขายของ
เราต้องให้ลูกค้าติดแต่บางครั้งลูกค้าติดของไม่พอติดคนด้วย

ดังนั้นเลข ห้า ถ้าประกบท้ายไว้ ทำให้เรามีสติ ครับ
เราก็จะนึกออกนึกเสมอเลยว่านี่ลูกค้าเขาก็มาชื่นชมเรานะ
แต่ว่าในเมื่อเราก็มีแฟนของเรามีครอบครัวของเรา

เราก็ต้องมีสติเพราะอาจารย์บอกแล้ว

ใช่ค่ะที่บอกว่ามีเยอะไปไม่ดี
เพราะว่า ห้า หนึ่งตัวก็บอกแล้วว่าคุณรอบคอบ
คุณมีขั้นตอนในการดำเนินชีวิตในการปฏิบัติ
ถ้าห้าสองตัวก็เยอะขึ้นอีกนิดนึง

แต่ถ้าเมื่อไหร่มี ห้า สาม ตัวติดกัน คุณช้าทันที
อ๋อเหรอฮะบางคนนึกว่าเลขห้าแบบห้าห้าห้าเลขดีทั้งนั้นเลย

ซึ่งอย่างที่เราเคยเห็นเลขตอง ห้าห้าห้า เนี่ยแพงมากด้วย
แต่ว่าพอไปใช้จริงๆสิจะรู้สึกตัวเองเลย
อย่าหลอกตัวเองนะ เราก็ถามว่าทำไมเราช้าอย่างเงี้ย

ค่ะ ก็จะเป็นเพราะอิทธิพลของดาวพฤหัสบดี

ฉันมีห้าแต่อยู่ตำแหน่งอื่นได้ไหมอาจารย์

หลายๆท่านเนี่ยรู้จักกับสรรพคุณของเลขห้าปิดท้ายแล้ว
กลายเป็นว่าเบอร์มงคลที่ปิดท้ายด้วยเลขห้าแพงมาก

ดังนั้นถือซะว่ามี ห้า อยู่ในเบอร์สักตัวก็ ก็ ก็ ก็ได้แล้ว

แต่จะไปอยู่กับคู่เลขไหนถึงจะดีอาจารย์
ก็คืออยู่ในกลุ่มของเลขมงคลทั้งหมด ครับ
ซึ่งเดี๋ยวในครั้งต่อๆไปเราจะมาบอกแหละว่า

ว่าได้แต่บอกว่าห้ามมีเบอร์นู้นเบอร์นี้
แล้วทั้งหมดล่ะที่ไม่ควรจะแตะต้องเป็นยังไง

เนื่องจากเลข ห้า ลงท้ายแพงมาก

ด้วยการใช้เลขสติคู่อื่นวางไว้ที่ท้ายเบอร์

ถือว่าเป็นเลขสติที่สำคัญโดยเฉพาะสติในการพูดจา ครับ

นี่ก็มาจาก หนึ่งห้า นั่นแหละค่ะ
เพราะปกติ หนึ่งห้า เนี่ยลงท้ายไม่ผิดอยู่แล้วเพราะปิดด้วย

เอาเป็นว่า ห้าหนึ่ง กับ หนึ่งห้า ก็คือตัวเลขความหมายเดียวกัน
แล้วก็มี ห้าสี่ค่ะค่ะแล้วก็ห้าหก ห้าเก้า ค่ะ แล้วก็สติสุดๆนะคะ ด้วยเลข หนึ่งหก ครับห้าสี่ครับ บอกได้เลยครับ ห้าหกครับ ห้าเก้าครับ ครับ
บางคนบอกว่า หนึ่งหกหกหนึ่ง ใช้แล้วจะเครียดไหม
เพราะเป็นเลขของความมีระเบียบวินัยในการใช้เงิน
มีระเบียบวินัยในการวางแผนชีวิต
แต่จริงก็คือเลขสติอย่างยิ่งยวดเลย
ครับแต่ถ้ามีดีได้ที่สุดก็คือเลข๕
ปิดท้ายเลขหมายเลขโทรศัพท์ของคุณเองนะครับ
วันนี้อาจารย์มาบอกเรื่องของยาสามัญประจำบ้านแล้ว

แล้วก็เล่มใหม่แบบนี้ด้วยลายเซ็นอาจารย์ด้วย
เดี๋ยวจะมอบให้กับคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ

แต่อาทิตย์หน้าอาจารย์จะเป็นเรื่องของ

ทำยังไงลูกเราจะสอบชิงทุนได้
ทำยังไงเขาไปโรงเรียนแล้วจะไม่มีปัญหา

สำหรับคุณผู้ปกครองที่จะดูแลบุตรหลานของท่านนะครับ
วันนี้ขอบคุณอาจารย์ปอด้วยครับขอบคุณครับ

เอาล่ะเดี๋ยวเอาหนังสือนี้ไปเจอกับสองสอด้วยฮะ